ผู้บริหารเขาก็มองเห็นโอกาสจากวิกฤตว่าสามารถที่จะสร้างกำไรได้
ด้วยความไม่ย่อท้อถึง สิบเจ็ด ปีที่ก็อยู่ในวงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์มาค่ะ
ก็ยังคงพัฒนาให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่อยู่เสมอนะคะ
ติดตามถอดสูตรได้กับคุณชฎารัตน์โภคะธนวัฒน์ค่ะ อาริยา Property บริษัทอสังหาริมทรัพย์ ประกอบธุรกิจโครงการบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม และคอนโดมิเนียม เริ่มก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นับเป็นจุดตกต่ำที่สุดของวงการอสังหาริ
แต่วิกฤตนั้นกลับแปรเปลี่ยนเป็นโอกาส
เมื่อผู้บริหารมองเห็นช่องทางในการเริ่มต้นทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ในยุคที่ไม่มีใครกล้าลงทุนทำโครงการบ้านใหม่ๆ

ประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการบริษัทอาริยาพรอพเพอร์ตี้
อาศัยทักษะที่สั่งสมจากการทำงานในบริษัทอสังหาริมทรัพย์
ในช่วงก่อนเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ

แต่คนไทยยังคงมีความต้องการบ้านในช่วงนั้นอยู่
จึงลงทุนซื้อที่ดินเพื่อสร้างบ้านขาย

ราคาอสังหาริมทรัพย์สูงขึ้นเรื่อย
จึงมีโอกาสทำกำไรได้มากขึ้น
ทำให้อาริยาพร็อพเพอร์ตี้เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์

และนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ภายในเวลา สี่ ปีหลังจากเริ่มธุรกิจ
จนถึงวันนี้ สิบเจ็ด ปีแล้ว
ที่อาริยาพร็อพเพอร์ตี้ยังคงยืนหยัดท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรง
เกิดในช่วงที่ มันแทบจะเป็นช่วงต่ำสุดของอสังหาริมทรัพย์ นะครับก็คือช่วงวิกฤต จากนั้นมาเนี่ยราคา property มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ทำให้ บริษัทก็มีโอกาสทำกำไรได้มากขึ้น นะฮะก็เป็นความโชคดีบวกกับทักษะที่ได้สะสมมาก่อนเกิดวิกฤตเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็ได้ไปเป็นผู้บริหารทางการเงิน
บริษัท property บริษัทแห่งหนึ่งนะครับ
แล้วก็พี่ชายเองเขาก็มีความรู้ในเรื่องของการซื้อที่ดินอย่างดีมากนะครับ

แล้วก็เปิดบริษัทอาริยา Property ตั้งแต่วันนู้น
โดยเขาให้ความสำคัญกับความต้องการของลูกค้า
นอกจากนี้ยังไม่หยุดยั้งที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์

และนำมาปรับใช้ในการทำงาน
พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ให้ก้าวทันไลฟ์สไตล์ใหม่ของคนกรุง
รวมถึงให้ความสำคัญกับบุคลากร
ซึ่งนับว่าเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจ
จริงๆ บริษัทอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะฮะ
มีเงินอย่างเดียวเนี่ยทำไม่รอดนะ
นะฮะเพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
เราก็มีบุคลากรที่อยู่กับเราตั้งแต่ตั้งบริษัทมา
ซึ่งถึงวันนี้เราก็ทำงานกันค่อนข้างเข้าขากัน
แล้วเราก็พยายามจะให้ทีมเวิร์คของเราที่มีเนี่ย
สามารถพัฒนา Product ที่ดีๆออกมาได้อย่างสม่ำเสม
นะครับเพราะฉะนั้นการให้คุณค่ากับพนักงาน ของเราเนี่ย

วิสิตเลือกให้เสียงดนตรีช่วยผ่อนคลายความเครียดจากการทำงาน
เขารักในการเล่นดนตรีมาตั้งแต่อายุยังน้อย
และแม้ทุกวันนี้จะดำรงตำแหน่งหัวเรือใหญ่
ในบริษัทอสังหาริมทรัพย์
แต่ก็ยังคงเล่นดนตรีเป็นงานอดิเรก
ช่วยสร้างความสุขให้ตนเองและคนรอบข้างอยู่เสมอ
ดนตรีก็เหมือนกันนะดนตรีเป็นเครื่องที่ทำให้เรามีความสุขหรือผ่อนคลาย
เวลาที่เรามีความสุขหรือผ่อนคลายเนี่ย
สิ่งเหล่านี้มันอยู่กับผมมาตลอดตั้งแต่เด็กจนถึงวันนี้นะครับ
งานอดิเรกส่วนหนึ่งก็คือผมก็ไปฟังดนตรีสดนะครับ

โดยตั้งเป้ายอดขายเติบโตเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบถึงสามสิบจากปีที่ผ่านมา ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน